สไลด์ไอจีไปโอ้โหโลกโซเชียลที่ฉันเหลือไปดูค่ะ

มีแฟชั่นใหม่จากเหล่าซุปตาคุณผู้ชมเผลอ

คุณหมากปรินค่ะเป็นแฟชั่นซุปตา

เขาถ่ายนะคะนิตยสารแบบไลฟ์สไตล์เล่มหนึ่งคุณผู้ชม
ก็เปลี่ยนลุคนิดนึงมีหนวดมีเคราวนี่แหละค่ะ

เรียกว่าหล่อกระชากใจมากคุณผู้ชม
ดูหมากไปแล้วนะคะมาดูคิมเบอร์รี่กันดีกว่า

เลยบล็อกตานี้โอ้โห
อยากจะเป็นหวานใจหมากต้องแต่งหน้าแบบนี้

ไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกันนะคะ

ดูเลยค่ะบล็อกตาสีฟ้าสดใสเวอร์นะคะ
แล้วก็นั่งอาบแดดนิดนึงให้แดดมันฉาบตา
เพราะว่าในใจยังไงก็มีหมากอยู่แล้ว
เธอพูดข่าวทุกวันเธอก็ไม่ได้เขาหรอก เดี๋ยวก่อนอวยพร
แต่ว่าก็เป็นแฟชั่นซุปตาที่หยิบมาฝาก
แต่มันไม่จบเท่านี้ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวก่อน
พรุ่งนี้เดี๋ยวตาฟ้าเลยจ้ะเดี๋ยวเจอกัน
เออนะคะนอกจากนั้นคุณผู้ชมค่ะมาที่รุ่นใหญ่ดีกว่า
ใจอบอุ่นพี่เวียสุกลวัฒน์กันบ้างดีกว่า
บอกเลยว่าเขามีหนวดหล่อแบบนี้มาตั้งนานแล้ว

คุณผู้ชมช่วงโควิดระบาดก็นิดนึงนะคะ
ก็หยุดอยู่บ้านกันก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยเซอร์แบบนี้

เพราะว่าเราก็ดูพี่เวียไปแล้วเราจะได้ฟิลแบบว่า
โอ้โหพี่เวียงานดี

ไอ้การที่ไว้หนวดเนี่ยก็ขัดใจสาวเบลล่าเหมือนกันนะ
ก็เลยแบบมาแซวนิดนึงละกันว่าโอ๊ยเฮียจ๋าโกนได้ละมั้งหนวดเนี่ยมันเฟิ้มไปเยอะแล้วอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
ก็ว่าแซ่บดีนะมาต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะให้ดูฝ่ายหญิงก่อน
น้องใหม่ดาวิกาคนสวยของเรานั่นเองนะคะนี่เธอก็สายแฟชั่นไม่แพ้ใคร
เมื่อกี้คิมเบอร์รี่ตาฟ้าใช่ไหมดาวิกาสู้สีชมพูมาเลยจ้า
เคยไว้หนวดไว้เคราอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมอ่าไม่เชื่อไปดู ดูเลยเดี๋ยวให้ดูว่าอยากจะแบบหล่อเคราแบบพี่เต๋อไหม น่ารักไหม เออ อะไรนะ ไม่ไหวนะ อันนี้พราหมณ์หรือฤาษีที่ไหน

ทั้งหนวดทั้งคราวผมเผ่ารุงรัง
ไม่รู้ว่าอาบน้ำครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะ

ทำตามไม่ได้ก็ดูเฉยแล้วกัน